ก่อนหน้านี้นะคะมีเหตุการณ์ชายสูงอายุค่ะ
เดินเข้าไปที่หลังเคาน์เตอร์ขายโทรศัพท์มือถือนะคะ
แล้วเอื้อมมือไปไปจับก้นพนักงาน

เป็นผู้หญิงนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

เบียดเสาเบียดซ้ายเบียดขวาไปแล้วเนี่ยค่ะ
เอื้อมปี๊บไปนะคะ
และหลังจากนั้นยืนอยู่ตรงนั้นสักพัก

ผู้หญิงคนนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือนี้
ตั้งอยู่ในตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาชนบุรี
โดยไปพบพนักงานหญิงซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เขาก็พาเดินไปไปดูจุดเกิดเหตุ

มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก

เดินเข้ามาภายในร้านวนเวียนอยู่นาน
อาศัยจังหวะช่วงที่เธอหันหลังพอดีค่ะ

ตอนนั้นไม่นิ่งนอนใจนะไปโรงพักเลย
อยากจะไปแจ้งความตำรวจบายเบียง
ไม่รับแจ้งความในตอนแรก
ในตอนแรกก่อนนะคะฟังเสียงผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ เขาก็เดินมาข้างในเขาก็จับก้นเราไปเขาก็เดินหันมาข้างหน้าเขา
ก็ยังยิ้มให้เราอยู่แต่พอวันนี้ไปแจ้งความมา เขาไม่รับบันทึกประจำวันไม่อะไรเลย
เขาให้เราสอบถามหาว่าร้อยเวรคนที่รับเรื่องชื่ออะไรแล้วก็ให้ถามหาคนที่จับเราอะเขา
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหนคือเขาไม่ทำอะไรให้เลย ตำรวจถามว่าคนที่

จะรู้ไหมเอางี้ไม่รู้จักไงคะ ก็ไม่รู้จักไงคะคุณตำรวจค่ะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสพนขาม

หลังจากผู้กำกับสพนขามสั่งการ
ให้นำกำลังชุดสืบสวนไปตรวจสอบเลย

หลังพูดคุยกันทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำ

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก่อนสั่งการมายังพนักงานวิทยุสพนขาม
สั่งตำรวจสายตรวจไปดูเหตุการณ์แล้ว

ก็เลยบอกให้ผู้เสียหายไปแจ้งความ

พนักงานสอบสวนที่รับแจ้งเหตุ

ต้องเป็นพนักงานสอบสวนที่รับแจ้งเหตุ

แต่ผู้เสียหายไม่เข้าใจและเดินออกจาก

แล้วก็มาว่าตำรวจว่าไม่ยอมรับ

เข้าใจผิดกันนะคะคุณตำรวจบอก

เข้าใจผิดกันค่ะเพราะไม่ทราบขั้นตอน
ของตำรวจก็ได้ขอโทษตำรวจไปแล้ว
ยืนยันจะแจ้งความดำเนินคดีต่อแน่

กับใครอีกแล้วก็คุณตำรวจจ๋า

ชายที่มาจับแบบนี้

มีกล้องวงจรปิดด้วยน่าจะหาตัวไม่นานนะ